อีกที่หนึ่งคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่าเขาจัดกันเป็นประจำต่อเนื่องทุกปี
นั่นก็คือมหากรรมเสงกลองร่องคำค่ะ
ไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะทำกันอย่างไร
แน่นี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยน้อยเห็นไหมดนตรีพื้นเมือง อีสานนะน่ารำเป็นอย่างยิ่ง สวยงาม ยิ่งใหญ่นะคะครับ
คือนี่คือส่วนหนึ่งของงานพิธีมหากรรมเสงกลองร่องคำ

อีสานสู่มหากรรมกลองอาเซียนประจำปี สองพันห้า

มีการรำมีนางรำมาร่วมรำกว่า หนึ่งพัน คน
โหงานนี้ไม่น่าจะขาดนางรำ ค่ะ

ริงนางรำที่ว่าไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวคือผู้ชายก็ได้ ก็เรียกเป็นนางรำเป็นผู้แสดงอย่างเงี้ยนะคือจัดเต็มมาใส่ชุดพื้นบ้านประเพณีแบบนี้ อ๋อเหรอครับ ครับ
นุรักษ์สืบสารภูมิปัญญาขนบธรรมเนียมประเพณีและมรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่น
แล้วก็สร้างความตระหนักในเรื่องของคุณค่าของกลองเสงส่งเสริมการละเล่นกลองพื้นบ้านอีสานนะคะ
งานนี้เนี่ยนางรำเป็นพันคนแล้ว
คนมาร่วมงานก็เป็นหมื่นคนค่ะ

ภายในงานก็มีอีกหนึ่งพิธีสำคัญนั่นก็คือพิธีการรำบวงสวงเจ้าปู่กุฎลิงร่องคำค่ะ
ซึ่งเจ้าปู่กุฎลิงร่องคำนี้นะคะก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ขอพรให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
ให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขพบแต่สิ่งดี
เรียกว่างานนี้เป็นงานที่มีเอกลักษณ์แล้วก็เป็นอัตลักษณ์มากเลยนะคะ
นอกจากการรำเปิดงานการรำบวงสวงแล้ว
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดก็คือการแข่งกลองเสงหน้ากว้างและกลองเสงหน้าแคบค่ะ
กลองเนี่ยนะคะก็เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านนะของหลายพื้นที่รวมถึงชาวอีสานนี้ด้วย
เขาก็มีการจัดการแข่งขันขึ้นมาเป็นการแข่งขันที่มีมาแต่โบร่ำโบราณ
ชาวบ้านเนี่ยบางพื้นที่จะเรียกว่ากลองกิ่งนะ
ส่วนคำว่าเสงเนี่ยนะคะที่อยู่ในชื่อของงานเนี่ยนะคะ
หมายความว่าการแข่งขัน เซ้งคือการแข่งขัน ค่ะ
เพราะฉะนั้นเสียงกลองก็คือแข่งตีกลองนั่นแหละ
ส่วนร่องคำก็คือชื่ออำเภอเป็นชื่องานที่เขาจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะ
ส่วนกลองที่ชาวบ้านเขาใช้ก็นอกจากจะเป็นเครื่องดนตรีแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังใช้เป็นสัญญาณตีออกมาเพื่อบอกให้ชุมชนได้รู้ว่า
นี่นะถึงเวลาในการออกรบแล้วคือมีแต่โบร่ำโบราณมานะคะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นการละเล่นบุญเดือนสามและบุญเดือนหก
โอ้นี่เขาต้องตีกันขนาดนี้เลยเหรอครับ
มันต้องแข่งขันตีแข่งคู่กันปะทะแบบแบตโชว์กันอย่างนี้เลย
โอ้โหนี่ไปโกรธใครมาครับเนี่ยมันลงกับกลอง
ถ้าอย่างนั้นได้ขอให้เร็วขอให้ดัง
เขาสืบทอดกันแบบนี้มากว่าร้อยหกสิบปีแล้วนะคะ
และผู้แข่งขันไม่ธรรมดาคุณผู้ชมมาจากทั่วทุกจังหวัดในภาคอีสาน สิบสอง จังหวัด
แล้วไม่แค่นั้นนะเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชากับสปปลาวก็มาร่วมแข่งร่วมตีกันด้วย
มีภาพให้ดูนะเหมือนจะมีภาพแบบว่าเป็นบรรยากาศของการแข่งขัน
เนี่ยคุณไปดูกันนะว่ามันยิ่งใหญ่มันอลังการมันระทึกขนาดไหน

นี่ดูดูดูโอ้โหตีกันกลองแทบแตก ต้องอย่างนั้น

เน้นเร็วเน้นดังเน้นไวเป็นประเพณี

โอ้โหคุณคุณใจเย็นใจเย็น

เราก็ตีจนลืมดูอายุ
เขาต้องมีการฝึกฝนฝึกซ้อม

ไม่ใช่คุณมาตีวันนี้พรุ่งนี้คุณจะได้ดังได้แรงเขาบอก
การตีดังเนี่ยเป็นการบอกให้เหมือนแบบว่าเทวดารับรู้ได้ยินถึงเสียงกลอง ได้ยินแทนคำพูดของมนุษย์ อะไร แบบนี้ ก็เลยต้อง ตีกันดัง ดัง ค่ะ อืมเ ป็นการตีแบบ ส่ง สัญญาณ
ลองทำดูเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ใช่ง่ายนะ
อย่างนี้แล้วก็โอ้โหมันเหนื่อยนะ

เห็นไหมแล้วแต่ละจังหวัดแต่ละที่เขาก็มีการจัดงานแบบนี้
คือมันเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของคนไทยด้วย
ก็สืบสารอนุรักษ์กันเอาไว้นะ